มีคนโหมีคนโดนโห

ใครอะ

ยังไงแล้วมีมีเมื่อกี้เห็นคุณพิธาด้วย คงไปเชียร์บอลแหละ นะครับคุณพิธาเด็กกรุงเทพคริสเตียนใช่ไหม ธงโคสีม่วงใช่ไหมอันนี้แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่สามสิบระหว่างกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยณสนามศุภใช่ไง น่าจะใช่ชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาก็เป็นศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนไง
ก็มาดูดิช่วงพักครึ่งครับช่วงพักครึ่งมีสิทธิ์เก่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ลุกขึ้นไปในข่าวบอกว่าไปชี้หน้านายพิธาแล้วก็ส่งเสียงโห่ไล่
โดยมีกองเชียร์ที่นั่งอยู่ใกล้ๆโห่ด้วยทำไมอะนอกจากนี้ยังมีผู้ชายอีกคนจากฝั่งของโรงเรียนเทพศิรินทร์
ที่สื่อบางสำนักระบุว่าเป็นนักข่าว เดินไปชูเสื้อต่อหน้านายพิธา
ซึ่งหลังเสื้อสกรีนข้อความว่าอย่าเผือกเรื่องแปลอักษรของพวกกู
ทำให้บรรยากาศในสนามแบบโอ้โหมันไม่ดีสิครับนะครับจนต้องมีคนมาเชิญคนคนนั้นออกไป
ส่วนนายพิธาก็รายงานข่าวบอกอีกว่าคุณพิธาน่าเสียเหมือนกันนะ
แล้วก็บอกว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนี่แหละครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเป็นแรงนะครับที่มันกระเพื่อมต่อมาจากกรณีที่
สสพักก้าวไกลเคยแถลงเกี่ยวกับกิจกรรมจตุรมิตรสามัคคี
ว่ามีกลุ่มสิทธิ์เก่าโรงเรียนเทพศิรินและโรงเรียนสวนกุหลาบ
ออกมาเรียกร้องว่ามีการบังคับนักเรียนให้ลงชื่อ
และเข้าร่วมทำกิจกรรมเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก
โดยให้เด็กนักเรียนนะครับอยู่อย่างแออัดให้แปลอักษรติดต่อกันนานหลายชั่วโมง
โดยไม่มีการเปลี่ยนตัวคนที่ขึ้นไปนั่ง ครับ
คณะทำงานการศึกษาของพรรคก้าวไกลเขาเนี่ยของของก้าวไกลขออภัย
ก็มีการโพสต์รูปแล้วก็ติดแฮชแท็กเลิกบังคับแปลอักษรนี่ต้นเรื่องต้นเรื่อง
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจากเรื่องนี้เนี่ยทำให้นายพิธาถูกโห่ไล่

นายพิธาเขาไปร่วมงานในฐานะสิทธิ์เก่า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่น่าจะถูกกระทำแบบนี้
แต่ก็มีบางคนนะครับ มองมองต่างมุมบอกว่า
ก็เพราะก้าวไกลและกลุ่มนักเรียนเลว
กดดันชาวจตุลมิตรก่อนไงนะครับ
ซึ่งนายพิธาเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนของก้าวไกลอะ
ก็การที่โดนแบบนี้ก็อาจจะเป็นนั่นแหละ

ตอนนี้มันจะลามไปยังฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ด้วย
เรื่องการขึ้นอัธจันทร์แล้วแปลอักษรเนี่ยนะ

เพราะว่าฟุตบอลเพณีจุฬาเนี่ยก็คือช่วงต้นปีไง